ถ้าจะจับงูโดยเฉพาะอย่างยิ่งงูจงอ่าง
การจับมือเออขออภัยการจับงูด้วยมือเปล่า
เฮ้ยคุณต้องมีความชำนาญอย่างพี่คนนี้นะครับ
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหมนี่เผื่อจะจับได้

มะพร้าวเหรอ แผ่แบบโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนี่มันกาบมะพร้าวนะใบตองดูสิ
แบมาอย่างนี้เลย แหม ว่างแล้วดูออก
เขาอาจจะฝึกฝึกวิธีการจับ

ทำตามด้วยทางมะพร้าวแบบนี้ไปทำเล่นที่บ้านได้ไม่ว่ากัน
แต่ถ้าเจองูจริงงูจงอางจริงแล้วคุณจะไปเล่นอย่างนี้เดี๋ยวมันแผ่แม่เบี้ยฉกปั๊บเขาให้เรียบร้อย
อันตรายเหมือนกันนะเล่นกับงูอย่างนี้ไม่ได้แต่คุณชนะถ้าคุณกลัวงูก็เล่นอย่างนี้ไปก่อน